เลขแปดเจ็ดหกเจ็ดอย่างนี้นะ
หลวงพ่อเนี่ยมีสิริอายุ แปดสิบเจ็ด ปี อืม
แผง หกสิบเจ็ด หกสิบ หกสิบเจ็ดพรรษา

และก็เลขรถหลวงพ่อ

ของปอทฤษฎีก็ตีเหมือนกัน ตีไหม
ตีนะฮะมีเลขหนึ่ง

นี่ก็แปดนี่ก็มีนะ สี่หกหกสี่
มาอีกอะสี่หกหกสี่มาจากไหน สี่หกหกสี่

แต่บางคนเนี่ยก็ไปตีบ้านเลขที่

ชาวบ้านก็เลยตีกันออกมาเป็นเลขสามศูนย์เจ็ด สาม ศูนย์ แปด สามหนึ่งห้า สามหนึ่งหก สองสามสอง นี่ ไง เออ เออ โอ้โหคุณ
คุณมดดำมาเหนือขั้นให้แบบเลขสามตัว

คอหวยเนี่ยนะฮะต่างพาเดินทางกันไป

เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรนะฮะ

หกหกหนึ่ง ไหนบอกห้ามวิเคราะห์
ดว่ามีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี

จมอยู่ในน้ำ
เลขเด็ด เลขดัง รู้ก่อนใคร